มาอัปเดตข่าวคราวของแม่โบแวนด้ากันหน่อย
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยแม่โบวันด้าเตรียมเล่นละครเรื่องแรกแล้ว
แล้วก็เตรียมจะออนแอร์แล้ว สิบสาม กรกฎาคมนี้นะคะ
ทำให้แม่โบน้ำหนักลดไปห้ากิโล
ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวก็ต้องลุ้นกันนะคะว่าละครเรื่องนี้ที่ดราม่ามากๆเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างสำหรับฝีไม้ลายมือทางด้านการแสดงครั้งแรกของแม่โบ
รวมไปถึงภาพในไอจีที่แม่โบเนี่ยเอารูปน้องมะลิเมื่อประมาณหกปีก่อนก็คือภาพซ้าย
แล้วก็ล่าสุดปัจจุบันคือภาพขวานะคะมาเปรียบเทียบกัน
ว่าเล่นจนผอมเลย
เป็นความเครียดแล้วก็กังวลมากกว่าค่ะ
วันแรกสองวันแรกค่อนข้างจะเครียด
คือเหมือนแบบถ่ายสามวันติดน้ำหนักก็โหลดไปสองโลอะไรอย่างนี้
พอวันที่สี่วันที่ห้าเราเริ่มคุ้นกับกอง

พอหลังก็เริ่มแบบติดใจเริ่มแบบเออร้องไห้ง่าย
แล้วพอวันสุดท้ายก็แบบฮะจะจบแล้วเหรอไม่อยากให้จบอะไรอย่างนี้
ชวนแล้วอยากดูเหมือนกันเต็มที่เรื่องนี้
เต็มที่มากติดตามด้วยนะคะขอบคุณ
สุดที่โพสต์บอกว่าลูกเราโตเป็นสาวแล้ว

เออแป๊บเดียวพอทุกครั้งเราเห็นภาพเขา
เราก็จะนึกถึงแบบนึกถึง
เฮ้ยเนี่ยลูกเราโตไวมากเลยนะอะไรอย่างนี้
น้องมะลิโตไวมากแล้วก็สวยมากด้วย
แล้วก็เต้นเก่งมากด้วยคุณแม่สนับสนุนมากลูกไม้ใต้ต้นจริง
เดี๋ยวก็เป็นกำลังใจให้กับแม่โบสำหรับการแสดงเรื่องแรกของแม่โบด้วยนะคะ